ก่อนที่จะแข่งขันฟุตบอลโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิป

หวังว่าจะช่วยทีมคว้าแชมป์แรกในปีนี้ให้ได้
ในขณะที่คู่แข่งอย่างซาด้าขอนหวานก็แน่นอนนะครับ
เดินทางมาถึงไทยแล้วก็จะลงฝึกซ้อม

อาซัมซาวครับกองหน้าบราซิลหนึ่งคนของเมืองทองนะครับ
ก็มั่นใจว่าทีมสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้

ทางอาซ่าก็มีข่าวอยู่แล้วนะครับ

เพราะว่ามีข่าวผูกพันว่าประจวบทีมน้องใหม่ไทยลีกสนใจจะคว้าตัวไปร่วมทีม
แต่เขาก็ยังมีชื่อในรายการนี้อยู่
แล้วก็ร่วมซ้อมกับทีมตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
อาซ่ายังบอกนะครับว่าเขาเริ่มจะปรับจูนกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว
แล้วก็ยอมรับว่าซาน่าขันวาเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นที่ดุดัน

แต่เขาเชื่อว่าถ้าเขาได้รับโอกาสในการลงสนามเนี่ย
เชื่อมั่นเลยครับว่าทีมจะทำผลงานได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ส่วนคู่แข่งนะคะชนะขันวัดก็เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะคะที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
โดยนำมาโดยสองคนที่เป็นหัวหน้าภูมิสอน
นั่นก็คือวาดินตันและดาวยิงตัวเก่งชาวฝรั่งเศส
ที่ยิงไปแล้วในรายการนี้ เจ็ด ประตูนะคะ แล้วก็เป็นคนยิงประตูตีเสมอในนัดที่แล้วด้วย
นั่นคือยูซุปเตอเร่ก็เดินทางมาพร้อมกับทัพนักเตะทุกคน
ก่อนที่จะเข้าที่พักและลงฝึกซ้อมช่วงเย็นวันนี้ทันทีเลยนะคะ
สนามกีฬาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเก้าคุณทหารลาดกระบัง
ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกณฑ์ทั้งสองทีม
โปรแกรมการแข่งขันกันอีกครั้ง
สำหรับฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศนัดที่สอง
เมืองทองยูไนเต็ดค่ะก็จะเจอกับซันน่าคันวานะคะวันเสาร์ที่หกมกราคมนี้แข่งขันกันที่สนามสุพัชลาไสย
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ซึ่งสัญญาณถ่ายทอดสดน่าจะเข้าช่วงเวลาประมาณ หกโมงยี่สิบถึงหกโมงครึ่ง
ใช่ครับหลังจากจบรายการคืนความสุขให้ประชาชน
ส่วนเกมการแข่งขันก็จะเริ่มแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ